ไปดูที่วัดสว่างอารมณ์กันก่อน
ที่วัดแห่งนี้คนเยอะเลย

บรรดานักเสี่ยงโชคเข้าไปหาเลขเด็ด
แล้วก็ขอพรจากพระอาจารย์แป๊ะ
เจ้าอาวาสวัดกันอย่างเนื่องแน่นเลยนะครับ
พระอาจารย์แป๊ะนั่นท่านประกอบพิธีสวดขอพร

แล้วก็ให้ชาวบ้านนำแบงค์ไปแลกกับแบงค์มงคลฉบับละยี่สิบบาท
ญาติโยมเอาเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงนะ
มีผู้นำแบงค์หรือธนบัตรไปต่อแถวแลกกันยาวเหยียดเลยนะครับ
แล้วก็มีบางคนจ้องไปที่เลขท้ายธนบัตรใบแรกที่มีคนนำไปเปลี่ยน
เพื่อจะนำตัวเลขเลขท้ายของธนบัตรใบแรก
ไปเสี่ยงโชคร่วมกันด้วยนะครับ
เพราะว่าเคยมีคนนำเลขสามตัวท้ายของธนบัตรใบแรกอะไรแบบนี้
เสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัล
แล้วมันเป็นแบบนี้มาถึงสี่งวดติดแล้วไงคุณ
โดยครั้งนี้ธนบัตรใบแรกที่มีคนนำมาแลกก็ลงท้ายด้วยจุดจุด
เอ้า พูดไม่ได้เหรอเลขธนบัตร
เอาเหรอ นี่ทีแรกกะจะเบรกนะคุณผู้ชม
แต่ว่ารู้ว่าคุณผู้ชมรอดูข่าวอะไรพวกนี้อยู่
เดี๋ยวจัดให้อีกสักสามที่ละกันค่ะ

ที่เลยดิฉันพาไปก่อนพาไปที่อุดรธานีค่ะ
ของแปลกที่อำเภอหนองหาน

อก็เลยลาบก้อยเข้าไป

เป็นจอมปลวกคุณสืบสกุล

สูงสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
แล้วมันโผล่ขึ้นมาริมรั้วของร้านอาหาร
หมู่บ้านหนองแสนศรีที่หมู่สิบห้าเนี่ย

ชาวบ้านก็โอ้มาเลยค่ะพวงมาลัยเอาไปคล้องไปจุดทูบบูชา
เพราะว่าเชื่อไงว่าจอมปลวกที่รูปร่างคล้ายพญานาค
คงเป็นพญานาคมาให้โชคให้ลาบ
ทีนี้เอายังไงดิฉันก็ก้มตะแคงตะแคงมองอยู่

แต่ไปหาเลขที่ร้านมาให้
เลขที่ร้านเนี่ยคือเลขที่
แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยนะคะคือคุณพี่สมพร
เขาก็บอกว่าโอ๊ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ลูกสาวผมเนี่ยทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ฝัน
เห็นพญานาคตบเข่าฉาดเลย
งวดนี้แหละบ่ายนี้แหละต้องมา
แล้วก็มาเจอจอมปลวกตรงนี้พอดี ใช่ค่ะ
แต่ว่าแวะไปที่ร้านของพี่แล้วก็ไปอุดหนุนลาบก้อยเขาด้วยนะครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับนี่งูเขียวมาจากไหนก็ไม่รู้

ขนาดความยาวประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งกำลังเลื้อยออกมาจากกลวยยาง
ซึ่งคาดว่ามันน่าจะเข้าไปหลบฝน
ตำรวจกำลังจับหยิบกลวยย้ายมาตั้งบนถนน
เจองูโผล่ออกมาแบบนี้ตกใจสิครับ

หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านไปแอบสังเกต
หมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
เพื่อพากันไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ

แวบเดียวเองนะฮะนี่เห็นเต็มแล้ว
ไปดูสัตว์นำโชคอีกสักตัวหนึ่งนะครับที่จังหวัดพัทธลุงครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยลูกแมวเหมียว
ที่ติดอยู่ภายในห้องเครื่องรถเก๋งโตโยต้านะครับ
ซึ่งจอดอยู่ข้างสำนักงานขายตรงสินค้ายี่ห้อหนึ่ง
ริมถนนสายเอเชียพื้นที่อำเภอเมือง
โดยคุณเรวัตพลหัสสะเจ้าของรถเล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะที่กำลังจะขับรถออกจากสำนักงานเนี่ย
คือได้ยินเสียงอะไรแววเหมือนแมวร้อง
ก็เลยจอดรถหาส่องดูในรถก็ไม่มี
ก็เลยเปิดฝากระโปรงดูก็ยังมองหาตัวไม่เจอนะ

แมวเหมียวยังร้องอยู่เรื่อยก็รู้แล้วล่ะ

กระทั่งกู้ภัยมาช่วยจับออกมาได้นะครับ
นี่ก็เป็นลูกแมวเพศผู้อายุน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เดือน
เจ้าของรถก็ซื้อข้าวหมูแดงให้มันกิน
ก่อนจะรับไปเลี้ยงพร้อมตั้งชื่อว่าเจ้าบุญรอด
แล้วก็เชื่อว่าเจ้าบุญรอดน่าจะมาให้โชคกับเขานะครับ
ก็เตรียมนำเลขทะเบียนรถของทั้งตัวเอง
ของทั้งรถกู้ภัยแล้วก็รถนักข่าวไปเสี่ยงโชคด้วย
คุณผู้ชมจะหาว่าไม่บอกเลขทะเบียนรถเลย
คือเลขทะเบียนรถของพี่เรวัตเนี่ยคือทะเบียนกไก่คควายหกเก้าเก้าสองนะครับ

ทะเบียนรถนักข่าวหรือว่าทะเบียนรถของกู้ภัยมองไม่ทัน
รวมถึงรถตำรวจที่มีงูเขียวโผล่มาจากกรวยด้วยหรือเปล่า
นั้นมองทันอยู่เจ็ดสามศูนย์ห้าผมมองทันอยู่